มาต่อกันที่เรื่องของจิตอาสากันหน่อย
เป็นนักศึกษาจากประเทศญี่ปุ่นนะ
มีการแลกเปลี่ยนกันตลอดสำหรับไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ
นักศึกษาจิตอาสาจากญี่ปุ่นนะคะเดินทางมาที่ประเทศไทยค่ะ
มาช่วยซ่อมวิวแชร์นะคะของโรงพยาบาลจังหวัดกระบี่
และก็มอบวิวแชร์ ใหม่ให้อีกหกคันค่ะ ครับ
นี่กำลังซ่อมล้อสำหรับเก้าอี้วิวแชร์
เป็นตัวแทนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคโตชิงิประเทศญี่ปุ่น สิบห้า คนค่ะ
ช่วยกันซ่อมแซมเก้าอี้รถเข็นหรือว่าวิวแชร์ที่ชำรุด
ของโรงพยาบาลกระบี่กว่าหกสิบคันแน่
ใช้เวลาซ่อมเจ็ดวันนะคะทั้งการเปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุด
ไม่ว่าจะเป็นล้อเป็นน็อตเป็นเบาะรถค่ะ
นอกจากนี้ได้มอบรถเข็นใหม่ให้กับโรงพยาบาลอีก หก คัน
ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะมีนักศึกษาจากไทยนี่แหละ
วิทยาลัยเทคนิคกระบี่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยนะคะ
นายแพทย์สุพศภูเก้าล้วนค่ะ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่บอกว่าโครงการนี้
ทางสหทัยมูลนิธิซึ่งเป็นองค์กรสังคมสงเคราะห์เอกชน
ได้รับการติดต่อจากวิทยาลัยของประเทศญี่ปุ่น
ก็คือวิทยาลัยเทคนิคโตชิงินี่แหละนะคะ
เข้ามาบอกว่าอยากจะมาบำเพ็ญประโยชน์
ด้วยการซ่อมเก้าอี้รถเข็นสำหรับผู้พิการและผู้ป่วย

แล้วก็เป็นการซ่อมให้กับรถเข็นผู้พิการทั่วไปด้วยนะคะ
บอกว่าอยากจะเข้ามาช่วยเหลือสังคมในประเทศไทย
แล้วก็ถือว่าครั้งนี้เป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับนักศึกษาไทยอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
เห็นตัวอย่างนักศึกษาไทยก็อาจจะมีโครงการดีนะคะ
ช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างต่อไปด้วย